เขาถูกตำรวจยึดรถจักรยานยนต์ไว้เป็นของกลางครับ
แต่ว่าเขาออกอุบายต้องการจะนำรถของตัวเองกลับคืนมา
บอกคนเฝ้าว่าจ่ายค่าปรับแล้ว
แล้วก็ไปขโมยรถของตัวเองออกมา
สุดท้ายโดนข้อหารักทรัพย์
ข้อหาคือรักทรัพย์รถของตัวเอง
ค่ะมันเป็นของกลางไปแล้ว
นะครับเนี่ยฮะกล้องวงจรปิดเห็นไหมผู้หญิงผู้ชายเดินเข้าไป
ทะเบียนหนึ่งกไก่บใบไม้ห้าหกศูนย์สี่มรยอง
เป็นของกลางซึ่งจอดอยู่ที่สถานีตำรวจภูทร
ศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับเมื่อวานนี้
ก็ทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายธนโชธอ่า
โหอายุยี่สิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าของรถเอง
แหละครับลงมือไปขโมยรถของตัวเองออกไป
สถานที่เก็บรถของกลางก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ยึดไว้ออกไปเพราะว่าจ่ายค่าปรับไปแล้วก็เลย
ขอดูใบเสร็จในการจ่ายค่าปรับนะฮะ
แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยนายธนโชธฉวยโอกาสขี่รถของกลางหลบหนีไป
ซึ่งเขาก็มาทราบทีหลังว่ายังไม่ได้มีการเสียค่าปรับเลยนะครับ
ตรวจยึดเอาไว้เมื่อกลางดึกของ ยี่สิบสาม สิงหาคม
เนื่องจากว่ามีการดัดแปลงสภาพมีถ้อยเสียเสียงดังด้วย
อีกทั้งก็ไม่มีใบขับขี่และไม่มีเอกสารประจำรถ
เมื่อเกิดมีการกระทำเช่นนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีครับ
ตำรวจตั้งข้อหารร่วมกันลักทรัพย์ซึ่งอยู่ในการครอบครองของเจ้าหน้าที่
และหากพบว่ารถคันนี้ไปอยู่ในความครอบครองของใครหรือว่าจอดหน้าบ้านใคร
มีผู้ครอบครองก็จะถูกข้อหาเช่นเดียวกันก็คือรับของโจรนั่นเอง